ไปที่นี่บ้างดีกว่าไปเจอกับบะหมี่บะหมี่นี่ไม่ได้ชวนไปกินนะ
แต่ว่ากันว่าบะหมี่เป็นตัวตึงในย่านนี้ย่านหนองโดนจังหวัดบุรีรำ
ล่าสุดเขาได้ตำแหน่งแล้วด้วยนะครับ เอาพากันไปก่อน
ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนมาที่นี่ทำไมอะ
ที่เนี่ยรอพอสตโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชน
หนองโดนอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรำ
มาที่นี่ฮะมาเจอกับพนักงานเขาก่อนมาถามหา
พี่พี่พี่พี่ไหนตัวตึงที่พูดถึง นี่ไง ชูคอให้ดูพร้อมป้ายพนักงาน เออ
ไหนบัตรพนักงานขอดูบัตรพนักงาน นี่มีบัตรพนักงาน
บะหมี่ บะหมี่ พนักงานก่อกวนคนไข้ ผู้ช่วยก่อกวนคนไข้

เหรอถ้ามีนี่น่าจะมีสุนัขหลายตัวอยากสมัคร
อันนั้นมันยกมือเห็นไหมมัน ให้จับ มือ ขอ มือ

ทักทาย สุดยอดเลยอะ
คือมันเป็นกระแสในโซเชียลไง เออโซเชียลเหรอ

อูโมเวอร์เพบอะไรสักอย่างนี่แหละนะ
ไปโพสต์คลิปน้องหมาหน้าตาน่าเอ็นดู
เจ้าของโพสต์เขาระบุว่าในที่สุดเออ
อ้ำโอเวอร์เพชรโอ้ยอ่านมั่วตัวไปหมด

เออนั่นแหละเขามีข้อความบอกว่าในที่สุด
การตื่นเช้ามาทำงานทุกวันเจ้าหมาตัวนี้ก็ชนะใจผอบะหมี่
ยืดเลยยืดเลย
ภูมิใจไงเขาบอกว่าถูกแต่งตั้งให้เป็นเจ้าหน้าที่

โอ้โหหน้าที่นี้มีด้วยเหรอ
กวนเจ้าของกวนพนักงานทุกคนด้วย
ไปถามคนนี้บ้างดีกว่าคุณเสียนบุญขำชาวบ้านที่มาใช้บริการ
ที่นี่เขาบอกว่ามาทุกครั้งมักจะเห็นเจ้าบะหมี่เนี่ยมาคอยยืนต้อนรับ
ไม่ดุไม่กวนไม่สร้างความรำคาญแต่มาสร้างสีสันให้กับคนไข้
คุณนึกภาพดูนะคนเขาป่วยมาเขามีความทุกข์มา
แล้วได้มาเจอกับบะหมี่มีรอยยิ้มแค่นี้ก็เป็นการรักษาทางใจแล้วนะ
อย่างน้อยเขามีความสุขแล้วนะแล้วไปถามคนนี้ฮะ
คุณสิริรัตน์ดวงนินตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ
เจ้าของเจ้าบะหมี่เล่าเลยว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาสุนัขตัวนี้มาเลี้ยงที่สำนักงานหรอก
แต่เอาจริงมันไม่มีคนเลี้ยงไงเลยต้องขอขออนุญาตพอบอกเอามาเลี้ยงหน่อยได้ไหมคะ
ซึ่งความสามารถพิเศษของป้าหมีนอกจากจะทำหน้าที่ต้อนรับแขกผู้มาเยือนแล้วนะ
สำนักงานตรงนี้ต้องเข้าใจมันติดกับป่าไง

แล้วมันก็ทำหน้าที่ไล่เห่าไล่กัดไง
ป้องกันสัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษให้อีกต่างหาก

แล้วยังอุตส่าห์จะทำให้คนไข้มีอารมณ์ดีกลับไปอีกต่างหาก

ฉันอยากจะให้สุนัขทุกตัวได้รับการบรรจุนะ

สุนัขหน้า ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็คือเป็นสุนัขที่สร้าง ทางขีดขวางให้กับทางเข้า
สร้างทางกีดขวางให้กับทางเข้า
ที่จะเดินเข้าก็คือสร้างความสนุกสนาน

ต้องมีมีสุนัขทุกที่ที่สร้างความรบกวน

ตำแหน่งเหล่านี้นี่คือมีไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคะ
ไม่มีตำแหน่งมันดีอย่างน้อยมันได้อะไรนะ

เออ งงงเอาเป็นว่า